เหตุการณ์สลดที่จะเล่าต่อไปนี้ก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะคะเป็นเหตุการณ์หนุ่มพิการขาขวาด้วนอายุ หกสิบห้า ปี
พาผู้หญิงอายุ สามสิบ ปีค่ะเข้าไปในโรงแรมแล้วก็มีการบันเลงเพลงรักสิทธิ์กิจเรียบร้อย
สุดท้ายช็อกค่ะหัวใจวายจนเสียชีวิตนะคะ
พอตำรวจไปตรวจสอบบริเวณเตียงนอนก็ไปพบศพนายวีรชัยมั่งคั่งอายุ หกสิบห้า ปี
เป็นชายพิการขาขวานด้วนนอนเสียชีวิตสภาพศพคือนอนหงายนะคะ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือบาดแผล
ไปตรวจสอบในถังขยะพบถุงยางอนามัยใช้แล้วหนึ่งชิ้นด้วย
สอบถามเพื่อนผู้ตายให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ทราบว่าผู้ตายเนี่ยได้พาหญิงสาวอายุ สามสิบ ปี เข้ามานอนในโรงแรมแห่งนี้
หลังจากนั้นหญิงสาวคนนี้ก็โทรมาบอกตัวเองบอกว่าผู้ตายคือแน่นิ่งไปแล้ว

พอมาถึงก็พบว่านายวีรชัยเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ส่วนแม่บ้านของโรงแรมนะคะให้การบอกว่าผู้ตายนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับเพื่อน
โดยมีหญิงสาวขับรถเก๋งสีขาวตามมาด้วย
จากนั้นก็เข้าไปในห้องพักด้วยกันสองต่อสองหายไปสักประมาณสองชั่วโมงเศษ
กระทั่งผู้หญิงวิ่งออกมาแล้วบอกว่าเข้าไปดูหน่อย
นายวีรชัยหมดสติไปแล้ว
หลังจากนั้นผู้หญิงคนดังกล่าวก็ขับรถออกไปก็คือหายไปเลยนะคะ
ตำรวจคาดว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวทั้งเบาหวานความดันหัวใจ
พาผู้หญิงมานอนแล้วคงเกิดอาการช็อกเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตดังกล่าว
ซึ่งแพทย์บอกว่าเอาล่ะก็จะต้องนำร่างของนายวีรชัยไปผ่าชนะสูตรอีกครั้ง
ไปตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
และจะมีการเชิญตัวหญิงสาวที่มาด้วยมาสอบปากคำหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ